ขณะเดียวกันทางสื่อต่างชาตินะคะ ก็มีการถ่ายทอดสด
แล้วก็นำเสนอข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

รายงานด่วนถึงข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยอ้างจากประกาศของสำนักพระราชวัง
ที่ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จสวรรคตเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
ตามเวลาในประเทศไทยที่โรงพยาบาลสิริราช
ของประสบกนิกรที่ปักหลักอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
หลังการทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิ
ทั้งยังระบุว่า เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์ของพระองค์
เท่ากับช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง
พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทย
ให้ก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากต่างๆ
กระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์
ออกแถลงการถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยระบุว่าสิงคโปร์มีความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

โดยขอถวายความอาลัยแด่พระราชวงศ์

และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ
แถลงการกระทรวงต่างประเทศสิงคโปร์ยังระบุว่า

ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ

เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย
ทั้งยังทรงทุ่มเทให้กับการสร้างความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างไทยและสิงคโปร์
ส่วนสถานีโทรทัศน์อัลจาซีราของกาตาร์ก็มีการถ่ายทอดสด
แถลงการของสำนักพระราชวัง
บรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลสิริราช
และฉายสารคดีพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยในประสบกนิกรเป็นอย่างมาก
และปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างหนัก
ตลอดพระชนชีพของพระองค์
นอกจากนี้ยังได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ถึงบทบาทของพระองค์ในสังคมไทย
ในฐานะที่ทรงเป็นศูนย์กลางของจิตใจของประสบกนิกร
ที่ช่วยให้ประเทศสามารถผ่านพ้นวิกฤต และก้าวข้ามความแตกแยกมาได้หลายต่อหลายครั้ง
รายงานบรรยากาศจากโรงพยาบาลศิริราชทันทีที่มีการประกาศว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
พร้อมทั้งวิเคราะห์จากผู้สื่อข่าวประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
รายงานภาพจากโรงพยาบาลศิริราช โดยมีผู้สื่อข่าวประจำอยู่ในพื้นที่รายงานว่า แม้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว แต่ประสบกนิกรยังคงปักหลักอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
พร้อมกับร้องเพลงถวายพระพรให้กับพระองค์
ท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้รับความเคารพยกย่องจากประสบกนิกรชาวไทย
เสมือนสมมุติเทพ และทรงเป็นพ่อผู้ถ่อมพระองค์
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงช่วยให้ประเทศไทย
สามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกประเทศ
ตลอดช่วงเจ็ดทศวรรษที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติ
ซึ่งพระองค์ไม่ทรงเป็นเพียงพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น
แต่เป็นพระผู้ปกปักพิทักษ์ปวงประชา
ทรงเป็นผู้นำที่อ่อนโยนและมีบทบาทในการรักษาความเป็นเอกภาพของประชาชนในประเทศ
ซึ่งนี่ทำให้พระองค์ได้รับการเคารพรักและศรัทธาจากประชาชนทั้งประเทศ
พร้อมเปรียบว่าพระองค์เปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์ที่ลงมาจุติในโลก
เดินทางไปยังทุกหนทุกแห่ง รวมถึงหมู่บ้านที่ธุรกันดารและยากไร้
เพื่อช่วยเหลือประสบกนิกรของพระองค์ให้พ้นจากความลำบากทุกทน
นอกจากนี้ยังทรงพระอัจฉริยภาพในด้านดนตรีและกีฬา

พร้อมกับรายงานพระราชประวัติโดยอธิบายว่า
พระองค์ได้รับการเคารพจากประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ
ย้ำถึงการเป็นศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชาติ
พระองค์จะทรงไม่มีพระราชอำนาจใดทางการเมืองที่แท้จริง
ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพัน
เช่นเดียวกับนายกลินทีเดวีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ที่เปลี่ยนรูปภาพประจำตัวบนทวิตเตอร์ส่วนตัวเป็นสีดำเพื่อถวายความอาลัยค่ะ